ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องระหว่างสามีภรรยาที่เลิกรากันไปแล้ว

เหตุการณ์ที่บุรีรำอดีตสามีตามหึงหวงอดีตภรรยา
แล้วก็ไปกล่าวหาอดีตภรรยาว่ามีกิ๊กแล้วไปเป็นกิ๊กกับลูกเขยอีกต่างหาก
สุดท้ายเอาอิโต้สับหัวอดีตภรรยาบาดเจ็บสาหัสค่ะ

เนี่ยค่ะนางสาวบทอายุห้าสิบเก้ากุมศีรษะอยู่แบบนี้

เลือดเต็มเลยแต่เธอยังมีสติ ยังพูดโต้ตอบอะไรได้นะ คะ คนบ้านชื่ออะไรครับเนี่ย
เมื่อคืนนี้ค่ะอำเภอประคำจังหวัดบุรีรำ
เป็นซอยข้างตลาดสดเทศบาลประคำอะค่ะ
แผลที่ศีรษะเนี่ยแผลเยอะนะคะ
ที่แขนที่ท้องก็โดนฟันเข้าไปด้วยนะคะ
แต่เหมือนกับฟันไม่เข้าแต่นี่ที่ศีรษะเยอะหน่อยเลือดอาบเลย

ตำรวจตามไปรวบตัวผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้ค่ะ
นายกริตติยาตระกูลสูงหรือในแหลมอายุสี่

เขายอมรับว่าลงมือก่อเหตุจริง

อ้างว่าอดีตภรรยาไปเป็นกิ๊กกับลูกเขย
เพราะไปเห็นว่าลูกเขยถอดเสื้ออยู่ในบ้านกับอดีตภรรยา

วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
นางเจริญอายุหกสิบหกเขาเล่าให้ฟังว่าคืนเกิดเหตุ
คนเจ็บนอนจมกองเลือดอยู่กลางถนนแต่ยังพูดคุยได้
แล้วก็บอกว่าในแหลมเป็นคนทำร้ายแล้วหลบหนีไป
ก่อนเกิดเหตุไปจอดรถซื้อของที่ตลาด

แต่หนีไม่ทันในแหลมขี่รถจักรยานยนต์ตามมา
แล้วปรีเข้าไปฟันเลยอะค่ะ แต่มันเลยบอกว่าไอ้แหลมผัวเก่ามันผัวมันนั่นแหละแต่มันเลิกกันหลายปีแล้วมันพยายามฆ่าฉันว่างี้ มันบอกมันตั้งใจฆ่าตรงช่องสามที่นูแม่เข่าดึกดอกตรงนี้ที่ที่ตรงนี้ที่หนึ่งแต่ก็หัวนี่ซีกนี่โนตอนนี้มีจบแหละซีกนี่เดี๋ยวฟันหมดเลยหมดในหัวเลย
ลูกสาวของคนเจ็บบอกว่าคนที่ก่อเหตุไม่ใช่
พ่อเธอนะคะไม่ใช่พ่อแท้เป็นสามีอีกคนนึงของแม่ ครับ
คือจริงแล้วผู้ชายคนนี้เลิกกับแม่เธอเกือบสามปีแล้วนะ
นี่คือผู้ก่อเหตุนะคะที่นั่งยองอยู่เนี่ยค่ะ

ทนพฤติกรรมไม่ไหวงานการไม่ทำ
แม่เป็นคนทำงานหาเลี้ยงตลอดก็เลยเลิก
แหลมมาอ้างว่าหึงหวงแม่ไปเป็นกิ๊กกับลูกเขยอะไรแบบนี้เนี่ยนะ

คือสามีของลูกสาวเนี่ยเขาอยู่นครราชศรีมากลับมาเป็นระยะระยะ
สามีของลูกสาวที่เนี่ยเข้าใจผิดว่าไปกิ๊กกับแม่เนี่ยนะ

ก่อนเกิดเหตุสองวันในแหลมมาหาแม่ที่บ้าน

ตัวลูกสาวก็ตอบไปว่าสามีฉันเอง
ในแหลมก็เดินออกไปแต่ไม่คิดว่าในแหลมจะไปฝังใจ
คิดว่าโอ้โหแม่เธอจะมาเป็นกิ๊กกับลูกเขยหรืออะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วก็เชื่อว่าในแหลมเตรียมการที่จะมาก่อเหตุนะ
ไม่ใช่ว่าบังเอิญเจอก็เลยมาก่อเหตุ
อิโต้ฟันหัวเหมือนเตรียมการจะมาก่อเหตุ จริงมันก็ทำไม่ได้เพราะว่ามาอยู่
บ้านหนูมาก่อนก็มากินมาอยู่โดยที่ไม่ทำงานทำการก็ไม่ได้หาเลี้ยงก็ให้แม่หนูหาเลี้ยง มันไม่ใช่ที่

ครบอยู่ตอนนี้ยังพูดได้ยังเล่าเหตุการณ์ได้ ก็แม่หนูก็บอกว่าคือตามตามไปตามตามตั้งแต่
ที่แกไปจอดซื้อของซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือตะกรวดลอยตามไปเลย

เหมือนขี่รถจักรยานยนต์ตามตั้งแต่ไปซื้อของที่ตลาด
อันนี้คือมีดที่ใช้ก่อเหตุนะคะ

ทีนี้ค่ะตำรวจบอกว่ายังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาผู้ก่อเหตุนะคะ
แต่ว่าฝักขังผู้ก่อเหตุเอาไว้ที่โรงพักก่อน
ต้องรอดูอาการบาดเจ็บของคนเจ็บว่ารุนแรงขนาดไหน
ญาติของคนเจ็บยืนยันว่าจะเอาผิดให้ถึงที่สุดค่ะ